คุณผู้ชมค่ะไปดูกิจกรรมสนุกของกลุ่มชุมชนกัน
ชาวบ้านเนี่ยนะคะเวลาเขาว่างเว้น
เขาก็จะมาจัดกิจกรรมที่มันสร้างความสนุกสนาน
สมัครสมานสามัคคีโดยเฉพาะกีฬาพื้นบ้านค่ะ
สนุกสนานขนาดไหนไปดูบรรยากาศกันค่ะ

นี่เป็นแค่บรรยากาศให้ดูเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะ
มันคือภาพงานสีสันแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
เขาจัดงานแข่งขันกีฬาพื้นบ้านต้านยาเสพติดขึ้นนะคะ
มีนายกอบตนาคู่ผู้บริหารผู้นำชุมชนท้องถิ่นและตัวแทนชาวบ้าน
ชุมชนเข้าร่วมพิธีเปิดแบบนี้
งานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ
อย่างที่บอกแหละก็สร้างความรักความสามัคคีปรองดองในชุมชน
ส่งเสริมให้ประชาชนหันมาสนใจการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี
ในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเริ่มตั้งแต่นี่เลย
ขบวนพาเรทค่ะคุณมีการเปิดงานด้วยขบวนพาเรทสร้างสีสันกันไปนี่ค่ะ
โอ้โหไม้คาทาดัมเมเยอร์นะคะนึกว่าก้านกระถิ่นพระป่าค่ะคุณ
มีเสียบแบงค์ยี่สิบแล้วใช่เลยแล้วก็มีการละเล่นพื้นบ้านด้วยนะคะ
ไปที่กิจกรรมแรกการละเล่นแรกกันเลยการแข่งขันกีฬาปีนเสาน้ำมัน
โอ้โหปีนเสาน้ำมันเนี่ยเขาจะใช้เสาไม้ไผ่ทาน้ำมันพืช
เสานี่สูงห้าเมตรนะอุปกรณ์การแข่งขันมีเท่านี้แต่ว่าสิ่งที่มากกว่าอุปกรณ์ก็คือ
ความลื่นที่คุณจะต้องปีนยังไงก็ได้เพื่อไปหยิบทงด้านบนยอดเสาไม้ไผ่
แค่ไม้ไผ่อย่างเดียวมันก็ยากแล้วนะ

โอ้ยแต่ละคนใครมีเทคนิคอะไรก็ว่ากันไปใครหยิบยอดทงได้ก่อนนี่เป็นผู้ชนะไปค่ะ
และไปต่อกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเรียกเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาไม่แพ้กันการแข่งขันไตรกีฬาครอบครัว

ตัวแทนที่เข้าแข่งขันมีสิบเอ็ดหมู่บ้านเลยสิบเอ็ดตำบลเลยนะคะสิบเอ็ดชุมชนนะคะ
จะต้องเป็นสามีภรรยากันด้วยนะ

กดนะภรรยาจะต้องสวมชุดชั้นในให้คุณสามี

แบบนี้แล้วก็ผลัดกันเปลี่ยนกันแต่งหน้าแต่งหน้าทาปากใส่ชุดชั้นในเรียบร้อยแล้ว
สามีจะต้องอุ้มภรรยาไปเส้นชัยแต่ขณะที่วิ่งเนี่ยภรรยาจะต้องเอาขวดนมเด็ก ป้อนไปด้วย
ป้อนสามีจนกว่าจะหมด
แล้วพอถึงเส้นชัยยังยังไม่ชนะ ต้องทำแบบนี้ต่อก็คือกินแตงทั้งลูกที่แขวนเอาไว้อะค่ะคุณยังไง
ใครกินหมดเร็วหมดก่อนชนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันไม่อยู่นิ่ง

เพราะว่ามันเหมือนเป็นชักลอกที่ผูกไว้กับขาของคนที่ยืนอยู่
เชือกอีกด้านหนึ่งผูกกับขาแล้วก็ดึงให้มันบาลานซ์กันให้แตงมันเข้าโดนปากเราให้ได้
มันยากมาก หนักเนี่ยเอาขาลงแปลงมันก็จะลอยขึ้น
เราก็ต้องยกขาให้สูงให้แตงมันลงมา

อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ก็ลุ้นกันไปนะคุณสนุกสนานมากอย่างที่บอกมันคือไตรกีฬาเพราะว่ามันต้องแข่งทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะคะ
ปิดท้ายกีฬาสุดท้ายก็คือวิ่งขาโทกเทก

แล้วก็มีวิ่งกะลาด้วยนะคะสนุกสนานเฮฮามากเลยทั้งคนแข่งขันเองทั้งกองเชียร์เอง
ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่สร้างความสนุกสนานสร้างสีสันสอดแทรกด้วยกันความรักความสามัคคีความปรองดองในชุมชนนะคะ
แล้วก็ในครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าการแข่งขันไตรกีฬาครอบครัวเนี่ยถ้าคุณไม่ปรองดองกันกลับไปบ้านตีกันแน่
นอนดิฉันบอกเลยนะคะอาจจะตีกันตั้งแต่แตงยังไม่เข้าปากก็ได้ ความสามัคคีต้องเริ่มจากในบ้านก่อน
ในบ้านก่อน ทำเป็นเล่นไปบางคนเขาทะเลาะกันบ่อยก็เขาก็รักกันนะ
อ่า ลิ้นกับฟัน เออมันมีความ ลิ้นกับฟันสามีภรรยามันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันใช่ไหม ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆแต่ก็รักกัน ถูกต้อง
ได้แล้วนะคะเกิดสามียกขาลงขึ้นขึ้นขึ้นแตงมันจะได้เข้า ช่วย เออ ใช่ สนุกสนานกันไปเนาะ